สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับผมชนะคุณชิสาคุณจูด้งนะครับ แต่วันนี้สีสันสดใสวัน พฤหัสบดีสี อะถึงจะพูดสีอะไร ใช่ ครับ อืม ส้ม อ่าแสด สี แสด
สีอะไร สี จะส้มหรือจะแสดก็ได้ สีส้ม เดี๋ยว ส้มหรือแสดนี่มันเป็นวาระเหมือนกันนะมันต่างกันที่เฉดนิดนึง นิดนึง
แต่ผู้หญิงเขาจะเป็นแบบนี้ เขาจะสามารถแยกเฉดสีออกมาได้ อย่างสีสีหนึ่งอย่างสีชมพู ใช่เขาจะซีเรียสเรื่อง
แยกออกมาสักห้าหกเฉดสีได้ ชมพูพาสเทลชมพูบัวชมพูพิงค์แบบสดใสหลายเฉดมาก
ส่วนสายตาผู้ชายของเราสีชมพูก็คือสีชมพู
แล้วก็แสดงความคิดมาพูดคุยกันได้เรื่องที่เราอยากจะเตือนคุณผู้ชมก่อนเลยก็เป็นเรื่องของการแชร์ข่าวปลอมกันนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองมันมีข่าวแชร์มาบอกว่าทางธนาคารเนี่ยให้กู้ยืมเงินหมื่นหนึ่ง
แล้วผ่อนจ่ายเดือนละสองร้อยเฮ้ยจริงหรือเปล่าเอาเรื่องนี้มาคุยกันค่ะ
อะเตือนกันตรงนี้เพราะว่าหลายคนอาจจะได้รับแชร์นี้แล้วนะคะ
แอปเป๋าตังเนี่ยให้ยืมเงิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ผ่อนจ่ายเพียงแค่เดือนละสองร้อยสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเอง โอ้งั้นสมัครเล
อย่าเพิ่งใจเย็นก่อนตรวจสอบก่อนนิดหนึ่งนะคะ
ทางธนาคารกรุงไทยบอกแล้วนะคะว่าทางธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อมูลนี้แต่อย่างใด
ไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องไม่ใช่ข้อเท็จจริงดังนั้นอย่าหลงเชื่ออย่าแชร์ต่ออย่าได้ไปยืมเงินเด็ดขาด
เพราะถ้าหากคุณกดลิงก์จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ไปน่ะโดนหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวแน่นอน
แล้วเดี๋ยวจะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่ตกเป็นเหยื่อแล้วเสียหายดังหลายอย่างได้นะคะ
ถ้าใครอยากจะตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้องจากธนาคารกรุงไทยแล้วก็เข้าไปได้นะคะ

ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่มีหนี้จะดีที่สุด
การไม่มีหนี้เป็นลาบอันประเสริฐใช่
ท่องกันเอาไว้แบบนี้ก็ต้องจดจำให้ดี

เราไม่ค่อยได้พูดถึงฟ้าฝนสักเท่าไหร่

แต่ก็ยังมีหลายพื้นที่ที่ประสบน้ำท่วม
และเรื่องของการเยียวยาหลังจากที่น้ำมันลดลงไปแล้วเนี่ยก็มีข่าวดีมาฝากกัน
อะทางรัฐบาลนะครับเตรียมที่จะเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
เรื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องทั่วไปนะครับ
ที่เดือดร้อนจากอุทธกภัยครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะประมาณสักห้าสิบเก้าจังหวัดได้นะครับ
ทางนายกรัฐมนตรีครับได้สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
เร่งสำรวจความเสียหายและเตรียมงบประมาณในการเยียวยา
โดยให้ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับมหาอุทธกภัยปี สองพันห้า
ปีห้าสี่นู้นจำได้ไหมที่น้ำท่วมเยอะนู่นเลยล่ะครับ
ก็จะเยียวยาผู้ประสบภัยครอบครัวละ ห้าพัน บาท
และอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยก็ชุดช่วยเหลือเกษตรกรครัวเรือนละ สามพัน บาท
คือทางสำนักงบประมาณเนี่ยเขาได้ตั้งงบกลางช่วยเหลือเนี่ย สองพัน ล้านบาทเลยนะ
ก็เพิ่มเติมจากเกณฑ์ปกตินั่นแหละครับโดยกระทรวงการคลังได้มีมาตรการในการลดหย่อนภาษี
เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในการขยายเวลาในการยื่นแบบภาษีด้วย
แล้วก็ยกเว้นค่าเช่าให้กับผู้เช่าพื้นที่ราชพัสดุนะครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการเสนอในที่ประชุมคอรมอให้เร่งอนุมัติช่วยเหลือต่อไปครับ
เพราะว่าการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ย
ก็ต้องรีบเร่งทำจริงครับ
ประชาชนเองก็ต้องมีการถ่ายภาพไว้เก็บหลักฐานว่าตัวเองได้รับความเดือดร้อนยังไง
เผื่อใช้เป็นหลักฐานในการยื่นช่วยเหลือ
ที่สำคัญที่สุดก็คือหลักฐานว่าเราเนี่ยเป็นเจ้าที่เจ้าของที่ตรงนี้จริง

แต่ว่าเรามาอัปเดตเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันบ้าง
มามาอัปเดตเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ส่วนใครที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือว่าบัตรคนจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยต้องรู้เลยนะครับ เพราะว่าทางกระทรวงการคลังได้ขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ครับถึง
ยอดคนลงทะเบียนมาแล้วกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า แสนล้านคน
โดยทางกรมบัญชีกลางได้อัปเดตการจ่ายเงิน
เข้าบัตรคนจนเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาคมปีหกห้าเป็นต้นไปเนี่ย
มีรายละเอียดดังนี้ครับ
คือทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ
จะได้เงินซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทครับ
ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม หนึ่งร้อย บาท
ค่ารถบขสรถไฟรถไฟฟ้ารถขสมกเดือนละห้าร้อยบาทครับ
และทุกวันที่ สิบแปด จะมีเงินค่าไฟนะฮะสามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือน
แล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปาหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือน
ส่วนทุกวันที่ ยี่สิบสอง ได้เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาท
แต่ย้ำอย่างนี้นะครับว่าทุกสิทธิ์เนี่ย
จะไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะ
จะใช้ได้แค่เป็นส่วนลดต่างๆ แล้วก็ไม่มีบทอ่าไม่มีไม่สามารถสมทบไปยังเดือนถัดไปได้นะครับ
ก็คือถ้าเดือนนั้นคุณไม่ใช้ ก็ อดใช้นะ ค่ะ ก็

โอ้ก็คือต้องไปใช้สิทธิ์นั่นแหละจะได้ไม่เสียสิทธิ์กันนะครับ
ในวงเงินนะคะและใช้เป็นส่วนลดไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้เนาะ
อะใครอยู่ชนบุรีบ้างมานั่งตรงนี้หน่อยแล้วก็ช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยว่าคุณเคยเจอผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า
หญิงคนนี้นะคะเขาตระเวนไปตามบ้านต่างไปหลอกขอเงิน
อ้างว่าแม่น่ะตายไม่มีค่าทำศพอะหน้าตาเป็นไงไปดูค่ะ
หญิงเสื้อแดงก็จากไปดูภาพวงจรปิดอีกรอบหนึ่ง

รูปร่างทวมหน่อยนะคะเดินมาที่ร้านขายของชำที่ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสี่ทับสาม
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีนะคะเดินเข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกับคุณยายคนนี้ว่า
รู้จักไหมคุณยายที่มาซื้อผักบ่อย แม่หนูเองแกตายแล้ว

บอกอย่างนี้เลยแล้วก็เดินไปเหมือนไปหาเจ้าของร้านขายของชำครับ
บอกว่าจะขอเงินค่าทำศพเนี่ยพันเจ็ดร้อยบาท
แต่เห็นไหมผู้เสียหายอะ ป้าเจ้าของร้านก็บอกว่าเฮ้ยมาขอแบบนี้ได้ยังไง
ฉันเองก็กลัวนะกลัวถูกหลอกไง
แต่ก็เหมือนกับสงสารละมั้งหรือปฏิเสธไม่ได้หรือไม่รู้ว่าจะไล่เขาออกจากร้านยังไง
ก็เลยให้เงินไปหนึ่งร้อยบาท แล้วพอผู้หญิงเสื้อแดงนี่นะคะที่เป็นผู้ก่อเหตุได้รับเงิน อืม
ก็เดินออกจากร้านแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
ทีนี้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นอีกนะคะคือมันมีคนที่เคยเจอแบบนี้มาแล้วอะครับ
โดนหลอกเสียเงินไปกว่าสองพันบาท โอ้โห
ผู้เสียหายก็เลยอยากจะให้ตำรวจเนี่ยจับตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วหน่อย
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีกนะคะ
ซึ่งทางเจ้าของร้านขายของชำหรือว่าป้าเล็กอายุห้าสิบปีก็บอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้ไม่ดีเลย
นะคะและนอกจากนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้นะมีข้อมูลว่าเขาเคยไปตระเวนหลอกชาวบ้าน
ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนี่แหละ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาแล้วอะ สองสาม
ปีมาแล้วอะเคยก่อเหตุแบบนี้แล้วก็ถูกจับหาย ไป นี่
ล่าสุดกลับมาโผล่อีกแล้วนะคะ เออ
ครั้งนู้นบอกว่าจะเอาไปซื้อเป็นโรงศพว่ากันไปอย่างนู้นอย่างนี้

ผู้ต้องหาอยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีเราก็เตือนชาวชนบุรีไว้ก่อนเป็นอันดับแรก
ถ้าเห็นรูปร่างลักษณะแบบนี้ ตั้งข้อ ก็รู้เลยว่า ไปทำศพแม่
อะก็ต้องระวังกัน ด้วย ก็ สันนิษฐานเลยว่าน่าจะมาแบบไม่ตั้งใจดีอะนะคะ
ก็แจ้งตำรวจกันแล้วกัน ถ้ากล้าทำแบบนี้แสดงว่าเคยได้มาไง
เคยได้จากร้านนั้นร้านนี้ร้านละร้อยสองร้อยโอ้โห
ก็กลายว่ารวมรวมมันจะได้เป็นหลักพันอยู่นะ นี่ไงถึงต้องเรียกให้ตำรวจมาจับตัวนะคะ
ครับมาดูเรื่องนี้กันบ้าง
ไปส่องในมือถือก็ไม่ว่าหรอกไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครใช่ไหมล่ะ
คนเดียวเงียบสบายแต่ถ้าไปส่องแบบสามมิติ
ยังไงล่ะก็ไปให้ถึงที่ถึงบ้านเขาเลยแบบนี้ก็เกมโอเวอร์ครับ
อะภาพจากกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมของชายคนนี้ได้อย่างชัดเจน
เข้าไปในบ้านเขาเลยนะแล้วไปยืนดูอยู่อย่างนี้
ยืนจ้องอย่างนี้เลยเหรอคะ จ้องเลยโอ้โหนี่ถ้าสายตาเขาเป็นกล้องวิดีโอแล้วก็
ต้องกดซูมแล้วนะ เนี่ย เข้าไปแล้วโอ้โหท่าทางไม่ค่อยจะดีด้วยอะ ลักษณะท่าทางเป็นแบบนี้ล่ะครับ โอ้โห อุ้ย นั่นน่ะสิ
อะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับเราได้มาจากที่บริเวณหน้าบ้านของนางสาว
พิญญดาอายุ สามสิบสี่ ปีผู้เสียหายนั่นแหละอยู่ในพื้นที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
บันทึกพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้ไว้ได้อย่างชัดเจนแล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นผู้ชายคนนี้ก็คือ
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านของผู้หญิงผู้เสียหายที่อยู่บ้านหลังนี้
ไม่น่าถึงกล้าเดินมาในบ้านเลยอะ เขาทำยังไงครับเขาปีนข้ามกำแพงเข้ามา
ในช่วงเวลาค่ำคืนก็คือสักสี่ทุ่มของวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าของบ้านนะโอ้โหเห็นแบบนี้รีบไปแจ้งความกับทางตำรวจเอาไว้
เพราะรู้สึกหวาดกลัวเหลือเกินแล้วถามว่าไอ้คนนั้นน่ะทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้วเหรอ
บ่อยไหม บ่อยมากสามปีแล้ว แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ โห
สามปีทนอยู่อย่างนี้ได้ยังไงอะใช่ไหมอะแต่อย่างน้อย
ยอมที่จะไปแจ้งความแล้ว หรือว่ามีหลักฐานชัดเจนเพราะว่า ค่ะ
น่าจะเพิ่งติดกล้องวงจรปิดหรือเปล่าผม ไม่แน่ใจ เออ ใช่ เออ
ในเมื่อมีหลักฐานแล้วก็เอาไปแจ้งความซะเพราะว่าคุณตำรวจเนาะ
ผู้หญิงคนนี้เจ้าของบ้านเขาบอกไม่ไหวจริง
กลัวกลัวนะเรื่องของความปลอดภัยมันไม่อยู่แล้วไง
มันไม่มีแล้วอะแบบเนี้ย ทางตำรวจนะครับ ใช่ค่ะ
เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะตำรวจชุดสืบสวนสภ.หาดใหญ่ฮะ
พร้อมกับตำรวจท่องเที่ยวนะครับนำหมายจับ
บุกเข้าไปจับกลุ่มนายสุวัชชัยบุญสิริอายุสี่สิบสองปี
คนนี้ที่บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านถามว่าอยู่ห่างกันสักแค่ไหน

เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว ถูกต้องเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว

ผู้ชายคนนี้ยอมรับกับคุณตำรวจว่าผมไปจริง
แต่ไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปในบ้านของผู้เสียหาย
เพียงแต่เห็นว่าเห็นมีคนเดินวนเวียนวนไปวนมารอบบ้านของผู้เสียหาย
เขาตั้งใจดีนะเนี่ยจะเข้าไปดูจะเข้าไปช่วยจับคนร้าย
นั่นคือสิ่งที่เขากล่าวอ้าง
แล้วที่บอกว่ามาตลอดเลยสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่า ข้างเดียวข้างเดียว
ไปครั้งเดียว เขาบอกว่าไปแค่ครั้งเดียวเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วเขายังจะฝากขอโทษขอโทษผู้เสียหายที่ทำให้ไม่สบายใจ
ทางตำรวจเขาจัดการจับกลุ่มมาแบบนี้และตัวผู้เสียหายเอง
เขาก็เดินทางมาชี้ตัวแล้วก็บอกกับคุณตำรวจว่า
ไม่ยอมความนะคะขอดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุดเลยครับ
ข้อหาก็คือบุกรุกหรือซ่อนตัวอยู่ในเคหาสถานของผู้อื่นในเวลากลางคืน
ใช่ครับ ข้อหานักเลยนะเวลาก่อเหตุยามกลางคืนอะ
เข้าไปในบ้านเขาอย่างนี้ หลักฐานชัดเจน
คือถ้าแบบว่าบริสุทธิ์ใจจริงถ้าเห็นว่าบ้านเขามีคนเดินไปเดินมา
ทำไมไม่บอกเจ้าของบ้านล่ะเดินเข้าไปทำไม
ดุ่มเข้าไปบ้านคนอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ผิดแล้วนะ

แปลกนะฮะไปเรื่องนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน
เล่าเมื่อวานเราเล่าแล้ววันนี้มาอัปเดตมีครูคนหนึ่ง
ที่บอกว่าไปลวนลามลูกศิษย์ตอนนี้ครับ
ทางโรงเรียนเนี่ยได้สั่งย้ายคุณครูท่านนี้แล้วครับ

นี่โอ้โหเนี่ย นี่คือ ใช่เป็นคลิปที่เราได้ดูเมื่อวานนี้แหละนะครับ คลิปเก่าที่เราให้ดูนะ
เป็นคลิป ครูท่านนี้คือเข้าไปลวนลามนักเรียนอันนี้คือความคืบหน้านะฮะ
การสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีคลิปครูในโรงเรียนมัธยมชื่อดังครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ใช้มือนะฮะโอบแล้วก็บีบก้นนักเรียน
หญิงชั้นมสองครับที่ส่อไปในลักษณะคุกคามทางเพศ
ตอนนี้ครับล่าสุดช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ครับ
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ สามสิบสี่
และนิติกรจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะฮะ

เพื่อเริ่มสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวนี้แล้วนะครับ
ขณะเดียวกันครับผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวและช่างภาพ
เข้าไปในพื้นที่ของโรงเรียนนะครับ
แล้วก็ปฏิเสธให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ
แล้วก็แจ้งผ่านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่า
ยังไม่พร้อมและอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อเท็จจริงครับ
ทำให้ทีมข่าวเนี่ยได้เพียงแค่สังเกตการณ์
แล้วก็เก็บภาพอยู่นอกโรงเรียนเท่านั้นนะครับ
แต่สำหรับเข้าการเข้าสอบสวนข้อเท็จจริง
ใช้เวลาค่อนข้างหลายชั่วโมงเลยทีเดียว
ก่อนที่จะออกมาแล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ

บอกว่าขอเวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
ด้านนายนัทวิรุณวิรุณวิริยางกูลนะครับ
นิติกรชำนาญการสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตอนนี้เขาก็เปิดเผยว่าเรื่องนี้เนี่ย
อยู่ระหว่างการสอบสวนของสพมสามสี่นะครับ
โดยศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยยังจะไม่ก้าวล่วง
ขณะที่วันนี้หลังหารือร่วมกันเนี่ย
ก็ได้ข้อสรุปนะฮะว่าให้สั่งย้ายครูคนนี้
ไปช่วยราชการที่สพมสามสี่ในระหว่างการสอบสวน
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีทางอาญาก็ต้องดูข้อเท็จจริง
แล้วก็อยู่ในดุลพินิษฐ์ของเด็กและผู้ปกครอง
ว่าต้องการจะแจ้งความดำเนินคดีหรือไม่นะครับ
เป็นเรื่องทางสังคมแล้วก็กระทบกระเทือนจิตใจ
โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ต้องส่งลูกไปโรงเรียนด้วย

เรื่องของสังคมเล็กในครอบครัวก็คือสามีภรรยากันบ้าง
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีมากกว่าสองคนมาเป็นสามสี่ห้า
เอาละความความโกลาหลเกิดขึ้นแล้ว

โดยเฉพาะหนุ่มดูเลยนะว่าถ้าคุณพากิ๊กไปด้วย
เมียหลวงมาเจอจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เรื่องนี้นี่คือความหึงโหดของเมียหลวง

หน้ารถ แล้วก็กระทืบไปที่ แล้ว กระทืบ
กระจกหน้ารถจนกระทั่งแตกยุบแบบนี้เลยค่ะ

ไม่น่าเชื่อว่าเธอจะพลังเยอะขนาดนี้พลังแรงแค้นมันมหาศาลนะคะ
พอทุบกระจกเสร็จเรียบร้อยด้วยแล้วนะคะเธอก็เปิดประตูรถ
ไปคว้าตัวเอาผู้หญิงที่เรียกว่าเป็นชู้เป็นกิ๊กนี่แหละค่ะ
แล้วกัดเข้าที่หูกัดหูกัดหูจนขาดค่ะคุณ
เธอไปดูมวยคู่หยุดโลกในอดีตอย่างไม้ไทสันมาเหรอ?
เขาไม่ต้องดูเขาแค่โกรธแค้นเขาก็สามารถที่จะกัดจนขาดได้
แต่คุณคิดดูการกัดหูคนขาดมันต้องกัดหนักกัดแรงขนาดไหน
มันมาจากใจล้วนเธอคงแค้นมากอะนะคะเพราะว่าเห็นสามีไปกับคนอื่นเนี่ยค่ะ
จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็สบายใจได้อย่างหนึ่งว่า
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ ที่เมืองทันทวะประเทศเวียดนามนะคะ ที่ไหนครับ

เออก็ถือว่ามันเป็นความที่ไม่ลงตัวกันอะนะฮะเราไม่รู้เนาะว่าความสัมพันธ์สามคนเขาเป็นยังไง
แต่เราเห็นแบบนี้เราก็ไม่สบายใจเราก็เป็นห่วงเขาทั้ง
แล้วดูดิเนี่ยหูแหว่งอะกัดหูแหว่งเลยอะ ค่ะ
โอ้โหน่ากลัว อ่าเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะบางครั้งบางครานะโมโหขาดสติเป็นอย่างนี้
แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องความรุนแรงเลยนะต่อให้ถึงแม้ว่าคุณคิดว่าคุณเป็นฝ่ายถูกกระทำ
แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกระทำความรุนแรงกับใครเขาอย่างนี้นะ
ก็เดี๋ยวจะกลายเป็นคดีความเรื่องใหญ่เรื่องโตเอามาให้ดูกันแบบนี้นะว่าสุดท้ายก็ต้อง
อยู่ในความรักของคนสองคน สองคน รักที่ดีควรมีแค่
มาเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับเรื่องของการถูกลอตเตอรี่ให้
ใครก็อยากจะถูกใครก็อยากจะเป็นเศรษฐีอาชันนะสิ
นั่นสิถูกไหมคนนี้เขาถูกรางวัลโอ้โหบอกเลยถ้าตีเป็นเงินไทย
เป็นพันล้านเลยนะ แล้วเขาก็เดินทางไปรับรางวัล โอ้
ดูซิว่าเขาใส่ชุดอะไรไปรับรางวัลครับ
นี่ ดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่าใครเป็นคนรับเงิน
เออนั่นนั่นน่ะสิคะ งงไปหมด
แต่นี่คือโฉมหน้าของหนุ่มดวงเห็งชาวจีน
ที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กว่า สองร้อยสิบเก้า ล้านหยวน อืม
เป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท
โดยประมาณนะ เป็นพันล้านนะ โอ้โห
ว่าแต่ที่บอกว่าโฉมหน้าของผู้โชคดีคือโฉมหน้าสีเหลืองหรือหน้าคนคะ
หน้าสีเหลืองนั่นน่ะเพราะเขาใส่ชุดมาสคอตไป อ๋อเหรอ
อย่าเข้าใจผิดคิดว่าคนเสื้อขาวเป็นเจ้าของรางวัล
น่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือไม่ก็เป็นผู้บริหารของลอตเตอรี่
เจ้านี้นะ คุณผู้ชมครับภาพนี้พอมันถูกเผยแพร่ออกไปโอ้โหเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก
หลายคนสงสัย ทำไมคนที่ถูกลอตเตอรี่ต้องใส่ชุดมาสคอตแบบนี้ไปรับเงินรางวัล ทำไม
กลัวคนจำหน้าได้แล้วมาทักเป็นญาติพี่น้องป่ะ
นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่เหตุผลหลักเลยนะครับเขาบอกว่าไม่อยากให้ลูกกับเมียรู้

ถ้ารู้แล้วเดี๋ยวเมียจะเปลี่ยนไปเดี๋ยวลูกจะโตมาเป็นผู้ใหญ่มีปัญหา
เหรอ อ้าวก็คือประมาณว่าเดี๋ยวจะไม่ยอมทำมาหากินอะไรเลย
คิดว่าบ้านรวยแล้วอยู่เฉยกินกินนอน
ใช่ไงแล้วเขาจะสอนลูกยังไงถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยคิดว่าเงินมันได้มาง่าย
ลูกก็จะหมั่นเทียวซื้อแต่ลอตเตอรี่เลยอย่างนี้
ประมาณอย่างนั้นแหละก็อาจจะไม่ทำมาหากินแล้ว
ส่วนภรรยาก็อาจจะเลิกจากการทำงานแล้วก็อยู่บ้านเฉยไม่ยอมทำมาหากิน
นั่นคือสิ่งที่ตัวสามีเขาคิด
เขาก็คิดดีในแง่มุมที่ดีเหมือนกันนะ ใช่ใช่ ในมุมของเขานะ ถามว่าถ้าเป็นเราถูกลอตเตอรี่ขนาดนี้เป็นพันล้าน
ก็อยู่บ้านครับ ก็คือจะไม่บอกใครเหมือนกัน ไม่อยู่บ้านแค่วันสองวัน
ก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมเพราะเรารักในการทำงานที่นี่อยู่แล้ว
เสิร์ช เออเป็นคนดีแหละแต่ถ้าเกิดเป็นคุณชนะโชคดีเขาใส่มาสคอตมาคือเขาจะไม่ให้ใครรู้ว่าเขาเป็นคนโชคดี
ทุกคนก็จะไม่รู้ว่าเขาได้เงินมาเป็นพันล้านถูกไหม
ถ้าผมถูกรางวัลแล้วก็โอ้โหยังไงผมก็ไปได้อย่างนี้แหละ

ใจเพราะว่าผมอยากจะบอกกับใครหลายคนว่าผมถูกรางวัลผมรอมาทั้งชีวิตแล้ว

ใช่ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะบอกคนทั้งประเทศเลย โอ้ได้เลย
ฉันก็จะขอร่วมแสดงความยินดี
แต่ว่าเรื่องของเงินเงินทองทองพาไปดูการซ่อนเงินบอกเลยว่าซ่อนได้เนียนมากๆเลยแหละครับ
ขัดเหรอครับคุณจูด้ง เข็มขัดครับเนียนมากเคยแบบ
ในคอนโซลรถในตู้จดหมายใต้ดินนี่คุณลุงท่านนี้มาเหนือมากเลยคือกรีดเข็มขัดครับแล้วก็สอดเงินซ่อนไว้นี่เป็นแบงค์เทาทั้งนั้นเลยนะ โอ้ โหเป็น พันแล้วมีกี่ใบอะ โอ้โ ฮ คือ ทำเหมือนกับว่าเป็นซิปที่มันเปิดปิดได้อะเนาะ

เก่งมากอะคิดได้ไงอะครับ
แล้วยังไงคุณจะเรียนแบบไหม
ไม่ไม่ทำหรอก บอกเอาไว้ตรงนี้นะ
เหล่าบรรดาพ่อบ้านใจกล้าทั้งหลายซ่อนไปก็เท่านั้นแหละ
สุดท้ายเมียก็หาเจออยู่ดีครับ

มันจะมีเรด้าออกมา

คุณผู้ชม

เอาไปดูเรื่องเงินเงินกันต่อนะคะ
แต่ว่าเงินที่จะเล่าเนี่ยมันเป็นเงินแบงค์พันธุ์ที่กระจายอยู่ตามถนนค่ะ
ว่าแต่เงินใครคืนเจ้าของเขาได้ไหมไปดูกันหน่อย
ไม่รู้ใครทำแบงค์พันหล่นไหมนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บไปคืนนะคะเนี่ย

ทุกคนเลยขอบคุณทุกคนค่ะ
คุณลองคิดดูถ้าเป็นคุณแล้วไปเจอแบงค์พันธุ์ว่อนอยู่กลาง
คนทำหล่นก็คือคุณชาตรีค่ะเป็นคนขับรถสิบล้อ
ซึ่งเป็นลูกน้องของคุณสุพรทิพย์พักดีเจ้าของเงินนั่นแหละ
ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นอยู่นี้นะคะ
คือแบงค์พันธุ์ทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่าหนึ่งแสนบาท ลูกน้องก็รับเงินมาแต่เอา โอ้โหหนึ่งแสน
หิวแล้วอยากหาอะไรกินสำหรับใครที่นอนดึก
หรือทำงานกลางคืนแล้วจะหาอะไรอร่อยทาน
แล้วก็ผมมีร้านข้าวแกงมาแนะนำ

กับข้าวแกงที่เขาว่ากันว่ามีชื่อข้าวแกงตีหนึ่ง

ติดตามเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง

มีให้เลือกมากมายหลายอย่างจริงครับคุณผู้ชมครับ
แล้วร้านนี้เอาใจคนนอนดึกหรือคนที่ทำงานกลางคืน

เขาบอกว่าทีเด็ดของร้านนี้ก็คือเมนูหมูสามชั้นทอดครับ
เออคนต่อคิวยาวมาก
เขากินโชว์เราเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็ราดกับพริกน้ำปลาเนอะอร่อย ถูกต้องแล้วล่ะครับ
ไปกันให้ถูกนะร้านนี้เนี่ยอยู่แถวข้างวงเวียนใหญ่ซอยแรก
สังเกตให้ดีคือปากซอยมันจะเป็นหัวม้าของอนุสวรีพระเจ้าตากศิลป์
เดินเข้าไปตามซอยไปให้ถูกแต่ถ้าไปไม่ถูกตะโกนถามคนแถวนั้น
ข้าวแกงตีหนึ่ง นั่นแหละครับเดี๋ยวรู้เรื่อง อยู่ไหน
ต่อแถวกันยาวไปให้ถูกที่ถูกทางรับรองได้อร่อยกันอย่างแน่นอนนะครับ
กินข้าวอิ่มแล้วพาไปดูเรื่องของน้ำท่วมปกติน้ำท่วมเราก็จะเครียด
แต่หนุ่มกลุ่มนี้บอกเลยไม่มีเครียดทำไมถึงไม่เครียดติดตามในช่วง
สกิดยิ้ม สกิดยิ้ม ทำงานลูกทำทรงแม่ยิ่งงงลูกทำอะไร งานการไม่

ใช่งานการไม่ทำกินแต่หมูทะ

แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าบางทีแบบกระเด็นเตาถ่าน
ถ่านกระเด็นโฟมอาจจะรั่วได้ ไฟไหม้อีก
แต่ว่าอันนี้มันต่อคือเขาไม่เครียดนะผมเคยไปสัมผัสน้ำท่วมเหมือนกัน
ที่สิงห์บุรีไปล่าสุดเลย ไปอยู่แค่วันเดียวรู้สึกแบบโหเครียดมากเลย เออมันแบบมันเครียดอะ เนาะ

แต่ว่าคุณพี่กลุ่มนี้โอ้โหเขามีความสุขมากกับหมูกระทะจานโปรด
กระทะกลางน้ำจ้า ใช่
ลอยน้ำแบบเหมือนไปโรงแรมไงคุณชนะ
Floating Breakfast เช้าเขาจะมี แบบนั้นคือลอยมา
Floating Breakfast ก็คือทานอาหารเช้าแบบลอยน้ำ

โฟลติ้งหมูทะ เออ ลอยมาเหมือนกัน
เราก็ต้องแบบว่าสร้างบรรยากาศให้มันดูร่มแบบ เป็นกำลังใจให้

แต่ที่คุณชนะไปกินนี่ไม่ได้เรียกเด็กเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะ
เรียกเด็กเหรอครับ อ๋อเด็กเสิร์ฟไปเสิร์ฟที่แบบลอยน้ำ
ขอบคุณมากครับโยนมาแก้ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างเลยนะ แก้ให้เลยเดี๋ยว
ก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเนาะโอเค
นะ พาไปดูบรรยากาศการประกวดนางไม่งามหน่อย ขอบคุณครับ
จะฟังไม่ผิดนะนางไม่งามจริงต้องบอกเลยว่าชื่อเขาเนี่ย
ยาวมากจริงเลยครับ
โอ้โห จบหรือยังคะเนี่ย

ชื่อเขาเหรอยาวมากโอ้โห

คือนี่เป็นการประกวด นางสาวสาวไม่งามเน้นแต่ฮานะฮะเทพเทพตีนธาตุแต่ว่าดูคุณสมบัตินะคุณสมบัติของเขาบอกว่าเนี่ย
ผู้เข้าประกวดต้องมีอายุ สิบแปด ปีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี อุ๊ย อยากเห็นคนที่แม็กซิมัมอะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีมีมาประกวดไหม? โอ้โฮ

ร้อยกิโลกรัมสี่ขีดนี่เด็กแรกเกิด
ขีดไหม สี่ขีดนี่คือแรกเกิดจริงอะคุณสมบัติมากมายหลากหลาย
อยากไปประกวดก็ติดต่อเขายังไงดี
ครับ ได้ยิ้มกันไปหอมปากหอมคอ
ใช่ส่วนช่วงหน้าครับผมพาไปท่องเที่ยวแบบใหม่นะครับ
สับจะเป็นแบบอะไรนี่ต้องติดตามเลยทีเดียว
โอ้โหลำน้ำแบบนี้ป่าชายเลนน่าเที่ยวจริง
เดี๋ยวกลับมาติดตามต่อกันแบบชัดได้ใน
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาช่วงนี้พาไปเที่ยวกันหน่อยปักหมุดที่ใหม่
ที่จังหวัดสมุทรสงครามจะพาไปตามหาลิงว่ายน้ำนะฮะ
ที่ป่าชายเลนและไปเล่นโครนด้วยโอ้โหจะสนุกขนาดไหน
ใช่ไปดูเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามครับ
และที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือพี่ฤทธิ์นั่นเอง
สวัสดีครับ พี่ฤทธิ์เนี่ยจะเป็นไกด์และเป็นคนขับเรือให้เราด้วย ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ

โอ้ยถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับออกเรือเลยจ้า
สบัดทั่วไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ตำบลคลองโคลน
จังหวัดสมุทรสงครามเห็นบรรยากาศปากอ่าว
และมีเรือแบบนี้แน่นอนครับว่าผมจะพาไปท่องทะเลกัน
ไปสัมผัสกับธรรมชาติระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์
และเป้าหมายที่เราจะไปเจอนั้นมีหลายต่อหลายอย่างเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปพร้อมๆกับผมเลยครับ
และกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้มีอะไรบ้างครับพี่ฤทธิ์
วันนี้เราไปนะครับเราล่องป่าชายเลน

เห็นเขาบอกว่าพี่ฤทธิ์เนี่ยเรียกลิงได้ด้วย

ต้องลองดูครับผมขอโทรศัพท์โทรหาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับไม่ใช่โอ้โห เอาไม่ใช่แล้วเอา

ลงมา อะ

รับ เออเออเอา

ขึ้นมาอยู่เฉยๆ ส่งเออส่งให้ได้เลย อุ้ยได้เลยนะ

แมงดากับรากไม้ครับรากสมที่มันโผล่มาอ่อนๆเนี่ยครับ
และนี่ก็คือสิ่งที่เรารอคอยครับ

ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเอ๊ะลิงจะว่ายน้ำได้ด้วยปกติอะ

แต่อันนี้น้องสามารถว่ายน้ำได้ด้วย

พี่ลี่ครับตอนนี้ให้อาหารลิงเรียบร้อยแล้ว
ต่อไปมีกิจกรรมอะไรให้ผมทำบ้างครับ
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมก็ปลูกป่าชายเลนนะ
แล้วก็เล่นกระดานเลนเล่น ขี้โคลน อืม
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราล่องเรือไปเรื่อย ล่องชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ

และตอนนี้ครับเราอยู่ในสถานที่ที่เราจะมาปลูกป่าชายเลนแล้ว
ถามนิดนึงพี่อันนี้มันคือต้นอะไรครับ

จริงๆแล้วเราปลูกป่าชายเลนเพื่ออะไรฮะ
ก็เพื่อกันคลื่นกันลมลมพายุพัด
ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ก็กันพายุได้
วิธีการปลูกป่าเราจะลงไปปลูกยังไงบ้างครับ อ่า
วิธีการปลูกป่าชายเลนเนี่ยครับเราก็จะดึงเห็นไหม อ่า ครับ

แล้วก็ลงไปฝั่งไปครึ่งหนึ่งห่างอยู่ประมาณสักเมตรหนึ่งก็ได้

แล้วตอนนี้ผมและพี่ฤทธิ์พร้อมแล้ว
ปลูกป่าข้างในกันเลยดีกว่าครับ อ่า ได้เลยครับ กิจกรรมปลูกป่าชายเลนแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับ
เรียกได้ว่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับคลองโคนที่นี่แห่งนี้
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นกระดานเลน
อันนี้ผมถามนิดนึงเขามีหน้าที่ไว้ทำอะไรบ้างฮะ

แล้ววิธีเล่นกระดานโคลนอันนี้ยากไหมพี่?

จากเอวครับเอวขยับมัน จะไปอ่าเอว

ไปลุยกันเลย

ถือว่าเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบมาก

แต่ก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบจริงเลยล่ะครับ
หากใครสนใจการท่องเที่ยวแบบนี้
ก็สามารถติดต่อพี่ฤทธิ์โฮ่งกระเตงชาวเลได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับ
และการผจญภัยที่คลองโคนจังหวัดสมุทรสงคราม

เพราะยังมีอะไรให้ชมอีกเยอะ
และที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องการทำฟาร์มหอยนางรมในทะเลอีกด้วย
ติดตามได้ในสบัดทั่วไทยครั้งหน้าห้ามพลาดนะครับ
โอ้ยสุดยอดเลยอะ มันเป็นทริป ใช่ครับ ที่สนุกเนอะ
ลิงว่ายน้ำคุณไม่กลัวลิงใช่ไหม

กรี๊ดเสียงหลงนะ เอาพรุ่งนี้มีอะไรให้ดู เสียงหลงเลย
นี้พาไปกินหอยนางรมแบบสด

อยากยกสดเลย
แกล้งน้องหนูจนต้องร้องไห้โห
แต่หมาก็ทำกันยังไงล่ะถึงให้น้องร้องไห้ขนาดนี้
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับไปดูเรื่องราววุ่นของเด็กน้อยคนนี้

วุ่นจอมซน บอกเลยว่าเด็กกับสุนัข อยู่ด้วยกันแล้วก็วุ่นวายแน่นอนวุ่นยังไงไปดูฮะ โอ้โหทั้งหมาทั้งเด็ก ใช่
ลองแล้ว เด็กเขาก็จะเล่นนะเนาะเล่นไม้กวาดนะ ส่วนเจ้าสุนัขตัวนี้ก็ไม่ยอมดึงดึงดึง ใช่ โอ้
ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่อย่างนี้แหละครับ โอ้โ หเอา นั่นดิฮะเอาเจ้าสุนัขนะฮะที่คาบไม้กวาดเนี่ยนะพยายามดึงพยายามดึงน่ะ ชื่อว่าเจ้าต้มจืด ครับ ค่ะ หนู น้อยร้องไห้จ้าเลยค่ะ ค่ะ โอ้โหแต่ว่าไม่จืดเลยนะจ๊ะ นิสัยไม่จืดมันชอบแกล้งยิ่งตอนเช้าๆนะเจ้าต้มจืดเห็นหนูน้อยคนนี้ทีไรชอบเข้าไปแกล้ง เออเอาจริงๆก็คงเป็นเพื่อนซีกันแหละ คงจะเล่นกันเป็นประ จำอยู่แล้ว หรอ ก็เล่นกันมา
ลากันไปด้วยคลิปน้องหมาเล่นบนเครื่องเล่นยกออกกำลังกายครับ
รายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาของเราทั้งสามคนแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ

เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์